ก่อนหน้านี้ระบบสาธารณสุขของไทยนะคะมีปัญหาอยู่บ้าง
ในเรื่องของการรับผู้ป่วยฉุกเฉิน
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทำให้ขีดเส้นใต้เมืองไทย
ในช่วงชัดข่าวเที่ยงวันนี้คุณสุภาพคลี่ขจาย
จะมาพูดถึงมติของที่ประชุมระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉิน
ที่ให้พัฒนาระบบใหม่ในสี่เรื่องด้วยกัน
ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของประชาชนนะคะ

ครับขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

วันนี้ขอหลบการเมืองมาคุยเรื่องใกล้ตัว
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเรานี่แหละครับ
เรื่องของปัญหาสุขภาพ

นโยบายของรัฐบาลตั้งแต่ปี สองพันห้า
มีหลักการว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วยฉุกเฉิน
ใครเจออุบัติเหตุที่ไหน
ถ้าจะต้องไปโรงพยาบาลที่ตัวเองมีสิทธิ์
ประกันสังคมก็ดีบัตรทองก็ดี
หรือโรงพยาบาลเอกชนที่ตัวเองมีประวัติอยู่ก็ดี

อาจจะมีปัญหาเผลอตายก่อน
เพราะวิกฤตอาการหนักฉุกเฉิน

ใครเจอปัญหาอย่างนี้อยู่ใกล้โรงพยาบาลไหน

ในช่วงระยะเวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมงสามวัน
โรงพยาบาลนั้นจะไม่คิดเงินเอาจากคนไข้
แต่จะไปคิดเงินเอากับสปสชสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ให้ตามมาจ่ายให้ แต่ปรา

ปัญหาเยอะเลยที่ผ่านมาสปสช หลักประกันสุขภาพแห่งชาติบอกจ่ายไม่ไหวเพราะว่าโรงพยาบาลที่รับเข้าไปสาม สามวันแรกเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ย

สุดท้ายโรงพยาบาลเอกชนก็ไปไล่เบี้ย
เอากับคนไข้ฟ้องร้องกันก็มีต้องขายไร่ขายนามาสู้กัน
แปลว่านโยบายดีแต่หลักปฏิบัติมันแย่
รัฐบาลนี้มาใหม่ ให้มี นโยบายเรื่องการแพทย์ฉุกเฉิน
ตั้งสถาบันขึ้นมาสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน
ก็มาดูเรื่องพวกนี้ครับ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
แล้วที่บอกว่ามีการประชุมกันเนี่ย เมื่อสองวันที่แล้วประชุมกัน
เมื่อวานเนี่ยท่านเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน
ซึ่งชื่อย่อว่าสพช ชื่อคุณหมออนุชาเศรษฐเสถียร
คุณหมออนุชาบอกว่าหลังจากการประชุมหารือหลักการในเบื้องต้นแล้ว
มีความคืบหน้าที่น่าจะเป็นข่าวดีครับ
เอาเรื่องแรกก่อน เรื่องของค่ารักษาพยาบาล ของโรงพยาบาลเอกชน
แต่ก่อนนี้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยคิดแพงมาก
แล้วเขาก็ไม่ยอมรับกฎเกณฑ์เงื่อนไขกติกาของสปสชเท่าไหร่
แต่การประชุมคราวนี้เขาเชิญมาหมดเลยครับ
สพชเนี่ยหน่วยแพทย์ฉุกเฉินสปสชไอ้ที่ที่ทำบัตรทองอะ
เพื่อจะหาหลักเกณฑ์ว่า รักษาแบบนี้ ให้ยาแบบนี้ ใช้เครื่องมือแพทย์แบบนี้
ควรจะคิดราคาเท่าไหร่ที่เป็นธรรม
ถ้าคิดราคาออกมาที่เป็นธรรมเท่าไหร่ เป็นที่ยอมรับกันได้
ญาติคนป่วยยอมรับได้
สปสชยอมรับได้ที่จะจ่ายเงิน สำนักงานการแพทย์ฉุกเฉินยอมรับได้
ว่าตัวเลขไม่สูงเกินไปโรงพยาบาลเอกชนยอมรับได้ว่าตัวเลข
นี้แหละไม่ขาดทุน ถ้าตกลงกันได้อย่างนี้ ปัญหาจะคลี่คลายไปเยอะ
ข้อที่สองที่ตกลงกันก็คือว่าสพฉสำนักงานแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยจะเป็น
โรงพยาบาลเอกชนที่ รักษาในช่วงเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกเนี่ย แล้วก็ส่งบิล
ต่อไปให้สปสชเป็นคนจ่ายเงิน เหตุผลก็เพราะว่าสปสช.
ตอนนี้ไม่มีกฎหมายรองรับในเรื่องที่จะไปไปจัดการกับโรงพยาบาล
เอกชน แต่ในกฎหมายของการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยให้อำนาจ สำนัก
งานสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ย สามารถที่จะจัดการไล่เบี้ย
เอาความผิดกับโรงพยาบาลเอกชนได้ฉะนั้นสพชจะเป็นหนัง
หน้าไฟให้ รับเคลียร์เอาบินจากโรงพยาบาลเอกชนมาส่งไปให้
สปช สปชก็จ่ายเงินมา ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าคนป่วยที่
เข้าโรงพยาบาลฉุกเฉิน เพราะว่า มีความฉุกเฉินมีความจำเป็น
เจออุบัติเหตุก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ โครงการนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์
อย่างยิ่งแต่ทั้งหมดนี้นะครับ อยู่ในขั้นตอนที่ยังไม่

ถ้าเสด็จน้ำจบเมื่อไหร่ได้ข้อยุติเมื่อไหร่เขาจะประกาศ

แต่ว่าอย่างน้อยก็มีลู่ทางที่ดีก็คือว่าจะแก้ปัญหาได้

ถ้าเกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง แล้วคนป่วยที่บอกว่าป่วยวิกฤตป่วยฉุก

พอพ้นเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วคุณจะย้ายไปตามโรงพยาบาลที่คุณมี
สังกัดอยู่เช่นใครที่ทำประกันสังคมไว้กับโรงพยาบาลไหน
ก็ย้ายจากโรงพยาบาลที่รับตัวไว้เนี่ยไปโรงพยาบาลนั้น
ใครที่มีบัตรทองอยู่โรงพยาบาลไหนอ้าวย้ายไปโรงพยาบาลนั้น
ข้าราชการที่มีกองทุนเกี่ยวกับรักษาพยาบาลข้าราชการอยู่
โรงพยาบาลไหนไปโรงพยาบาลนั้น
ถ้าสมมุติว่าหาห้องไม่ได้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหาเตียง
ไม่ได้ โรงพยาบาลที่จะรับต่อบอกบอกอย่างเดียวไม่มี
เตียงเตียงไม่ว่าง ย้ายมาไม่ได้ไม่มีเตียง เป็นปัญหาอย่าง
นี้ตลอดในข้อตกลงนี้เขาบอกว่า สำนักงานแพทย์ฉุกเฉินเนี่ย จะเป็นคนรับผิดชอบ หาเตียงให้ หาเตียงให้ ถ้าคุณมีเตียงคนไข้อยู่แต่คุณ
ปฏิเสธบอกไม่มีเตียง เจอแน่เจอแน่เพราะมีกฎหมายในการ

แต่ถ้าเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วคนไข้บอกว่าแหมฉันชอบโรงพยาบาลนี้
ฉันไม่ย้ายไปหรอกฉันขออยู่ที่นี่อ้าวเป็นเรื่องของคุณ คุณอยู่
ไปคุณก็จ่ายเงินไปแต่ถ้าครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงคุณจะไปที่ไหนตาม
สิทธิของโรงพยาบาลที่มีกองทุนสามกองทุนนี้รองรับ อ้าวก็ไปได้
นี่ก็เป็นเป็นเรื่องดีผมเข้าใจว่าถ้าเรื่องนี้ได้ข้อ
ยุติ ประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วย จะสบายใจขึ้นมาเยอะแต่ว่า

แพทย์จะวินิจฉัยว่าคุณฉุกเฉินหรือไม่ฉุกเฉินถ้าคุณมั่ว
มั่วบอกว่า ขอใช้สิทธิ์ฉุกเฉิน แล้วไปรักษาพยาบาลโรงพยาบาล
เอกชนนอนสบายแต่แพทย์เขาบอกว่าโรคนี้ไม่ฉุกเฉิน ไม่
ฉุกเฉินไม่ร้ายแรงไม่ฉุกเฉิน คุณไปใช้สิทธิ์นี้ไม่ได้นะ
ครับคุณก็ต้องไปโรงพยาบาลตามที่คุณตกลงกับกองทุนต่าง

ที่ประชุมวันก่อนยังพูดกันถึงเรื่อง ฉุกเฉินวิกฤตสีแดง
หนักเข้าไปอีกก็คือว่าคนพวกนี้ถ้าไม่เอาเข้าโรงพยาบาล
แบบหนึ่งเพิ่มความเข้มเข้าไปอีก ถัดมาก็คือ เรื่องของการนำตัว
ผู้ป่วยไปโรงพยาบาลในกรณีฉุกเฉินสพชเขาก็มีระบบของ
เขาก็คือว่าให้เรียกอะไรล่ะหนึ่งหก ไหนล่ะหนึ่งหกอะไรหนึ่งหกหกเก้าเออหนึ่งหกหกเก้าแจ้ง
เหตุผ่านสายด่วนหนึ่งหกหกเก้า เขากำลังดูว่าทำยังไงให้ไปเร็วที่
สุด และจะแบ่งเขตกันยังไงและต้องตกลงกันในบรรดาโรง
พยาบาลทั้งหลายว่าโรงพยาบาลไหนก็ตามแต่ จะต้องหลักเกณฑ์เดียว
กันหมดโรงพยาบาลที่ขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยทั้งหลายเวลาจะเอา
รถฉุกเฉินออกหลักเกณฑ์เป็นยังไงไม่ใช่คนอนุมัติไม่อยู่
เอารถออกไม่ได้เอาอย่างนี้ อย่างนี้ตายก่อนครับกรณีของคุณ
บรรหารศิลปอาชาไงกรณีของคุณจุมพลศิลปอาชาไง ที่บอกว่าไปแล้วไปผิดที่มั่ง
อ้าวไปเรียกไปผิดโรงพยาบาล ก็ต้องไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งและสุดท้ายขึ้นมา
คนไข้ก็ไปถึงคุณหมอช้า เรื่องอย่างนี้ก็ต้องแก้ไขด้วย
แล้วเฉพาะไม่เอาแต่ตัวเมืองนะครับคนในต่างจังหวัดอยู่ในที่ธุรกันดาร
ในกฎหมายเนี่ยถึงขนาดบอกว่า ถ้าจำเป็นจะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์
เพื่อรักษาชีวิตคน ฟรีนะครับ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์จะใช้ใช้นั่งเฮลิคอปเตอร์
ขนส่งฟรีด้วย ถ้ามันมีความจำเป็นขนาดนั้น
และก็สามารถอำนวยความสะดวกได้ ทั้งหมดนี้รัฐบาลพยายามจะทำยังไง
ดูแล คนที่ประสบอุบัติเหตุหรือป่วยฉุกเฉินหายใจไม่ออกอึดอัด
ถ้ารอให้ไปถึงโรงพยาบาลตายก่อนนี่คือความคืบหน้าที่ผมคิดว่า
จะได้ประโยชน์อย่างยิ่ง อันที่สองต่อมาก็คือว่า
รถที่ขนคนป่วยฉุกเฉินนี่แหละ
แม่ในกรุงเทพตอนนี้รถก็ติดมาก มีคน มี
คนที่ขับรถฉุกเฉินเนี่ย เขามาบอกผมว่า ช่วยประชาสัมพันธ์
หน่อย เวลารถหวอรถฉุกเฉินรถพยาบาลอยู่ข้างหลังเนี่ย ก็
เข้าใจว่าบางคนไม่รู้จะขยับยังไงเพราะรถมันติดแงกแต่
เขาบอกอย่างนี้ถ้ารถพอเคลื่อนที่ได้เนี่ยนะ ให้คุณจอดอยู่
กับที่ แล้วรถเนี่ยเขาจะแซะซ้ายแซะขวาไปทีละคันทีละคัน
เว้นช่องไว้แต่ถ้าเขาอยู่ข้างหลังว้าวอยู่ข้างหลัง
แล้วคุณยังค่อยขยับตามไปอย่างนี้รถก็ไม่รู้จะไปทาง
ไหนอันนี้เขาแนะนำมานะครับฉะนั้นอยากให้คนที่อยู่บนท้อง
ถนนเนี่ยให้ความสำคัญกับรถ รถพวกนี้หน่อยรถฉุกเฉินรถ
พยาบาลรถของปอเต็กตึงรถของร่วมกตัญญู เพราะว่าเดี๋ยวนี้
เนี่ยบางคนก็ รำคาญ เห็นรถพวกนี้มาก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่
จะหนีไปไหน ไม่รู้จะหลบให้ยังไงก็ไม่พยายามจะหลบ ให้
นึกถึงว่าถ้าในรถคันนั้นมีพ่อเรามีแม่เรามีเมียเรามี
ผัวเรามีลูกเราอยู่ในรถ เราจะคิดยังไง ฉะนั้นนี่เป็นเรื่อง
ของการแพทย์ฉุกเฉินซึ่งผมคิดว่าหลังจากนี้ไม่นาน กฎระเบียบ
ที่ไล่เล่าให้ฟังนี้จะประกาศใช้ออกมาหลังจากนั้น ระบบการ
รักษาพยาบาลแพทย์ฉุกเฉินก็จะดีขึ้นครับคุณก๊อฟคุณดาว
ครับ คำว่าการแพทย์ฉุกเฉินฉุกเฉินนี่สำคัญที่สุดนะคะก็
คือการนำผู้ป่วยไปถึงมือหมอให้ได้รักษา ใช่ ให้เร็วที่สุด
ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารหรือว่ารถติดยังไง ก็ต้องสร้าง
ระบบนี้ให้ได้ นะคะ ครับ ก็เป็นข่าวดีของขีดเส้นใต้วันนี้ครับ